ดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นกันหน่อยนะคะ
มีคนร้ายแอบย่องเข้าไปค่ะที่หน้าร้านขายอาหารแห่งหนึ่ง
ไปขโมยไซคุณรู้จักไซไหม

ถ้าเกิดว่าไปดักจับปลาเนี่ยก็ไปดักจับปลาถูกไหม
แต่อันนี้คือดักจับเงินทองโชคลาภค่ะ
แบบนี้คุณผู้ชมแล้วเจ้าของร้านเนี่ย
เขาเอาเงินนะคะเงินสดพับไป

เนี่ยแต่ขโมยเนี่ยมาขโมยเงินไป

ยังมีฮีริโอตะปะอยู่นิดหนึ่ง

ก่อนที่จะขโมยไปนะยกมือพนมพนมมือแบบนี้ค่ะ
ท่วมหัวเลยขออนุญาตแบบนี้ค่ะ ขออนุญาตขออนุญาต

ไม่แน่ใจแต่ยังไม่ได้รับคำอนุญาตนะ

ทีนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีสาม
ของวันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุก็คือร้านออกุ้งเผา
ริมถนนเลี่ยงเมืองสายขอนแก่นนครราชศรีมาตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองนะคะ
คือภายในไซด์อย่างที่บอกไปมีเงินอยู่ สองพัน บาทไง
เจ้าของร้านอกุ้งเผาชื่อว่านายอลงกฎภูกองชนะอายุสี่สิบเอ็ดปี
บอกว่าไซมงคลนี้เขาติดไว้ตั้งแต่เปิดร้านใหม่
เป็นไซดักทรัพย์ดักโชคลาภตามความเชื่อโบราณ
ขณะเกิดเหตุมีพนักงานนอนอยู่เฝ้าร้านนะ
แต่ไม่ได้ยินเสียงผิดปกติใด
กระทั่งพบว่าไซอยู่หน้าร้านมันหายไป
ตัดสินใจไปเปิดกล้องวงจรปิดดูคาดว่าคนร้ายน่าจะเมา
หรือเป็นคนเร่ร่อนในพื้นที่เพราะว่าเดินเท้าเปล่าเข้ามา
แล้วก็ยกมือไหว้สารพระภูมิอ๋อไหว้สารพระภูมิเหรอขอ
เจ้าที่เหรอขอเจ้าที่ขโมยใส่อ๋อ
แล้วที่สุดแล้วก็ลงมือก่อเหตุนะคะ
ซึ่งทางร้านไปแจ้งความไว้แล้วที่โรงพักบ้านเป็ด
พร้อมกับวิงวอนคนร้ายนะคะบอกว่าคนร้ายช่วยหน่อย
ช่วยเอาใส่ที่ขโมยไปกลับมาคืนที่ร้านหน่อย
เพราะว่าไซเนี่ยมันผ่านพิธีพิธีประกอบพิธีต่างแล้วนะ
พิธีวางเสาเอกของร้านมีคุณค่าต่อจิตใจแล้วก็เป็นความเชื่อด้วยเนี่ยนะคะ
อะยังอุตส่าห์ขออนุญาต
ทีนี้ชุดสืบสวนสพบ้านเป็ดตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวคนร้าย
ดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งคาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะมาดูลาดเหลาก่อน
ก่อนที่จะลงมือก่อเหตุนี้ขึ้นนะคะ